ไปหากาแฟอร่อยไปชมปลาคาร์ฟกันหน่อย
เผื่อว่าบางคนอยากจะไปจิบกาแฟ
แล้วก็ได้บรรยากาศแบบชิลผ่อนคลาย
มองปลาว่ายน้ำแหวกไหว้กันไป
เพราะว่าปลาคาร์ฟที่นี่มีเยอะมาก

ไปที่ร้านนี้เลยครับคาเฟ่นะคะ
กาแฟปลาคาร์ฟ

จะต้องถูกอกถูกใจใครหลายคนแน่นอน
โดยเฉพาะสายรักธรรมชาติ
รักน้ำรักป่ารักโลกค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านในร้านกันนะคะ
นี่ค่ะเข้ามาข้างในโอ้โหถูกอกถูกใจแน่นอน
เพราะว่าเขาตกแต่งจำลองให้เหมือนรถไฟเลยคุณ
พอเข้าไปนั่งจะรู้สึกเหมือนแบบว่าเรา
ได้มานั่งรถไฟไปเที่ยวไปชมธรรมชาติเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีตู้โมเดลรถไฟจำลองขนาดใหญ่
วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ปูน
ให้น้องหนูได้มาศึกษารถไฟสถานีต่าง
ที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนกันด้วย

เอาใจกันต่อด้วยตัวการ์ตูนจากหนังดังต่าง

นี่ค่ะเดดพู สไปเดอร์แมนก็มาไอรอนแมนก็มีสไปเดอร์แมน
นี่นะคะไม่ธรรมดาจริงนะคะที่นี่
เรียกได้ว่าเขาจัดเต็มให้กับเหล่าน้องหนูเลย
คือถ้ามากันเป็นครอบครัวก็จะได้ไม่เบื่อกันไป

บรรยากาศข้างในว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมคุณชนะ

ไปสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์กันหน่อย
มีต้นไม้เขียวขจีเยอะแยะมากมาย

บรรยากาศภายในสวนเนี่ยก็จะมีละอองน้ำเย็น
ปล่อยออกมาให้มันเย็นฉ่ำกันตลอดเวลาอีกด้วย
แล้วคุณลองมองลงมาในน้ำคุณเห็นอะไร

ถูกต้องค่ะก็จะเห็นฝูงปลาคาร์ฟกว่า แปดพัน ตัวนะคะ

สีสันสดใสตัดกับความเขียวขจีของต้นไม้ค่ะ
สวยมากบรรยากาศดีสดชื่นมาก

ที่เป็นสุดยอดไอเดียความแปลกใหม่ขวัญใจนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศร้านกาแฟสุดเจ๋งแบบนี้นะคะ
ไปกันได้เลยค่ะร้านคาร์ฟคาเฟ่กาแฟปลาคาร์ฟ
ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นไปเลยจ้า
บรรยากาศแบบนี้เหมาะมากเลยนะ
เพราะว่าหลังอากาศช่วงกลางวันเนี่ยมันร้อน
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วเราก็ไปหาที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยกัน
นั่งจิบกาแฟยามบ่ายใช่ไหม
แล้วก็ชมปลาค้าแหวกไหว้ไปมาอยู่ในสวนสีเขียวที่มันแบบโหสดชื่นสุดๆนะคะ